จัดจานยานวิภา

ว้าว สวัสดีค่ะ

จัด จ้าน ย่าน วิภา จัดจ้าน ย่าน วิภา

สิบสอง ค่ะ เย้ เรายังเป็นน้องใหม่อยู่นะ

จะบอกว่ารายการเรา on ไป week หนึ่งแล้ว

แต่ว่าเราจัดจ้านย่านวิภาแน่ๆแหละ
แต่ว่าคนในย่านต่างๆเนี่ยเขาบอกเขาก็จัดจ้านเหมือนกันนะ
เขาบอกเขา อิจฉามากๆ อิจฉาชาววิภาทุกย่าน เลย ใช่เราต้องมีแบบว่าเมโลดี้แล้วก็เสียงแบบในย่านเราบ้าง คุณมา จากย่านไหนอะ บาง ยังไง อะ บางแค อ้าว อ้าว

จัดจานยานเมืองแค่ ได้ ฉันสู้ อยู่บางนา มา ยังไง

กานก้าว

กันก็ต้อง อ่า เป็นเกียรติเป็นสีสักหน่อย

เก่ง มากเฮ้ย อะไรวะโบ

โอ้โหขนาดนั้นเลย เออขนาดนั้นเลย
เอาเป็นว่าตอนนี้รายการจัดจ้านย่านวิภาเนี่ย
ค่ะ คนเราดูทุกย่านเลยจ

เราต้องตัดออกมาให้เหลือเป็นสอง สองเท

เพราะว่าเรื่องราวของเขาเรื่องราวความสนิทสนมของเขาเนี่ยมันจัดจ้านจริงๆ

เขาด่ากัน ที่เขาจิกกัดกัน ใช่ฉัน เป็นคนชอบอะไรแบบนั้น เออ คุณซาดิ สนะ เออเออเราเห็นว่า พี่จิกกัดกันอยู่ตลอดเวลาเลย อ่า

เกลียดบ้างรักบ้างเกลียดบ้างรัก
มดดำอะเป็นคนเหมือนขวานผ่าซาก ฮะ

เป็นบ้าไงเป็นบ้าไง

คนที่รู้ทุกเรื่องไม่ใช่ฉันเว้ย

ผัวก็เพราะหนุ่มเนี่ย มันเรื่องจริง ใต้เตียงดาราเนี่ย อีบ้า

ใต้ดาราใต้ดาราคือเตียง
ฟูกกั้นแต่เนี่ยอยู่ใต้ดาราเลย

มดดำนี่คือไปตรวจสุขภาพไปตรวจปุ๊บว่า
แล้วมันจะบอกหมดเลยว่าตอนนี้คุณเสี่ยงเป็นโรคอะไรบ้าง ใช่

ดูไปแล้วก็ตลกด้วยแล้วก็ขำแล้วก็น่ารัก

สายตาเขาคือแบบเพื่อนรักกันแบบที่รู้ใจกันสุดๆอะ
ซึ่งสองคนนี้ถือว่าเป็นคู่ที่ลงตัวนะ

แล้วเขาไม่ค่อยออกรายการคู่ที่เป็นแบบแขกรับเชิญ talk นะคะ
บอกว่าจัดจ้านย่านวิภาเป็นรายการแรกนะคะ

ใช่เพราะว่า

จัดจ้านย่านวิภาคือรายการแรกค่ะ

อย่างนี้ไม่มีอะไรจะเป็นการตอบแทนนอกจากให้ตัวไปเลยค่ะ ไม่

เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีส่วนที่เหลือ และรับรองได้เลยว่าจัดจ้านยิ่งขึ้นกว่าเดิม ใช่
จนแบบว่าเก้าอี้เนี่ยนั่งกันไม่พอกันเลยทีเดียว จริงถูก

พี่หนุ่ม พี่มดมีแฟนไหม

ถ้าไม่รู้แฟนสเปคพี่มดดำ

นางเป็นคนชอบแบบว่าเถื่อน
เถื่อนๆแล้วก็แบบเหมือนแบบว่าหน้าตาไม่ต้องหล่อมาก
แล้วจะสังเกตได้เวลาที่เขาชอบใครเนี่ย

นี่นั่นคือชอบ อยากได้

เอานี่เรื่องจริง เอานี่เรื่องจริง
ปากเขาด่าแต่หน้าออก ตาคือตาเขาเจ้าเยิ้ม แต่ด่า ล่าสุดรู้นะ
ไปแอบชอบคนที่มันส่งกาแฟหรือนมอะไรอะ เฮ้ย
ใคร ยังไงยังไง เอออะไรอย่างเงี้ย
ทุกปีใหม่นางเป็นคนที่สปอร์ตมากเลยนะจะ
เรากินผู้ชายคนไหนอยู่ตอนนั้นนางก็จะให้เอาไปด้วยแล้วก็ต้องไปนั่งเขา
ดาวกับนางอะ จนนางมีลูกจนนางมีเมียจนนางแต่งงานก็ไปกับนางตลอดแล้วที่เดียวตลอดคืออะไรรู้ไหมมาเก๊า มาเก๊าต้องไปอยู่มาเก๊ากับนางทุกปี จนปีเนี้ยจนปีที่ผ่านมาหนึ่งโควิดช่วยเนาะทำไมอะ

หนีไปเที่ยวกับเพื่อนหมดเลย

เห็นลูกฉันหลกตักกะโถแบบละลาน
นางก็ไปเที่ยวกับเพื่อนกันนี่แล้วไม่ชวนพี่เลยอะ
พี่หนุ่มฉันไปเที่ยวบาร์โฮสเธอจะไปกับฉันได้ยังไง
ไม่ลองชวนดูเขาอาจจะชอบก็ได้ไง ออฟคือแบบว่า

ประกอบไปด้วยครอบครัวหนิงปานิตามี

อ้าวกูล่ะกูกระเทยคนเดียวเดินหงอย

สักพักนี่ลินร้องไห้มายูไม่ค่อยร้อง

หนีจริงๆฉันก็หนีไปบาร์แบบ

ว่าไปเพื่อแบบไปกินน่ะ อย่างเดียวอ่ากิน

ลานกูใหญ่เลยเนี่ยเดี๋ยวโคอะไรก็ไม่รู้
บอกพี่หนุ่มเธอต้องหยุดต้องปล่อยบ้าง
จัดจานยานวิภา เอาค่ะ ตอนนี้นะคะเรากลับมาในช่วง

เราจะให้พี่ทั้งสองคนที่สนิทกันมากเนี่ย

ห้ามพูดฟังได้อย่างเดียว

พี่หนุ่มจะได้เมาส์ พี่มดดำ ค่ะ พี่มดดำ ค่ะ

ห้ามพูดห้ามเถียงนะพี่แม่ เรื่องอะไร

เขา ก็มีความลับเยอะนะ ไม่ได้นะคะเออเขามีความลับเยอะ

เอาความจริงป่ะมันไม่มีความลับซึ่งแปลกมากว่าทั้งคู่อะ

แม้กระทั่งผู้ชงผู้ชายเลยฉันก็ยังเล่าให้นางฟังหมดอะ
คือถ้าไอ้ความลับเขาเนี่ย พี่ไม่มีที่จะเผา

สึกที่แบบ อยากจะเตือนเขามากกว่าแล้วก็
แต่มันมีความลับที่แปลกมากว่าทั้งคู่อ่ะ
อย่างพี่บอกไงบอกว่ามดดำ

พูดห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูด
มันคือมันคือสิ่งที่แบบอยากเตือนเขา

บัตรเครดิตมันก็จำเป็นถูกป่ะเรา ใช่ ใช่
เราไม่สามารถไว้เนื้อเชื่อใจใครได้หรอก
บางทีเขาถ่ายรูปสามตัวหลังไป ก็ได้แล้ว ไง เออคือ คือ คล้ายๆ
ผู้มีประสบการณ์ตรง คล้ายๆเล
สด สดเรื่องจริงอยู่ ข้างๆตรง นี้ เคยใช่ไหมจริงๆ คือ
คือสำคัญมดดำเนี่ยเป็นคนที่นิสัยเสียเรื่องนี้

แล้วก็มักจะเอาบัตรเครดิต
ไปให้คนนู้นคนนี้ถือเอาไปรูดเซ็นช่งเซ็นชื่ออะไรอย่างนี้

รวมไปถึงตัวเขาเองอะ

หรือเวลาออกรายการหรือเวลาอะไรอย่างเงี้ย

เขาเป็นคนที่แบบ ทำงานไง

เรื่องบางเรื่องอะไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ เออ

อะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเนี่ยมันเป็นหอกกลับมาแทงตัวเอง อืม
แล้วก็เนี่ยเรื่องของผู้ชงผู้ชายอย่างเงี้ยบางทีก็แบบ

ไม่แต่ว่าพี่มดเขา พาเข้าบ้านอยู่ตลอดอยู่แล้ว นี่ไง

ล็อกเข้าห้องนงห้องน้ำ

ป้นไปอย่างเงี้ยจี้ไปอย่างเงี้ย
เออแล้วสมัยเนี้ยมันยิ่งกว่าเมื่อก่อนอีกนะ

เออก็ยังจะเอาผู้ชายเข้าบ้าน

พี่เชื่อว่ามันมีคนที่จริงใจกับเขาเนี่ย

ที่จะให้คนเหล่านั้นมากกว่าไง

เพราะฉะนั้นพี่ไม่อยากให้เขาเป็นคนแบบนี้

แต่ว่าไม่ได้ว่าต้องไว้ใจจนสุดชีวิต

ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาทำให้คุณนะ

จะบอกว่าทุกคำที่พี่หนุ่มพูดขึ้นมา
มันคือความรู้สึกที่เขาอยากจะบอก พี่จริง ๆ นะ อืม

คนที่รู้จักและรู้ใจพี่ ที่สุดคนหนึ่งเลย อื มใช่

อะแต่วันนี้อุยน้ำตามา

ยังจะมีคนอีกคนนึงที่เขาอยากจะมาบอกความรู้สึกกับ

อะขอเสียงปรบมือให้แขกรับเชิญเซอร์ไพรส์เราด้วยค่ะ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ สวัสดีครับพี่หนุ่ม สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ้าไปอะ

ล่ะ แขกรับเชิญ เกสของ เรา แหม เดี๋ยว นี้เรียกอี โถก่อนหน้านี้

จริง เขาบอกเขาเป็นเมียหลวง
บอก คุณไอ้นัท คุณไอ้นัทคุณไอ้นัทเป็นเมียน้อยฉันเป็นเมียหลวงเขา เมียน้อย

ไม่มั่นก็กูกูกูมาก่อนกูรู้จักก่อน
ก่อนอย่างเงี้ยเหรอ พี่ถามอันนี้อันนี้ขี่ม้ามาหรือเปล่า ขี่ม้ามาเลย โอ้ นะเขา เขาหลอก ใช่ครับ อ้ำเป้าตุงมากเลยนะวันนี้ โอ้ย มาให้มองหน้าค่ะให้มองหน้าค่ะคุยกันสิมองหน้าสิ โอ้ย แหมทำไมเขินมาก่อนที่พอเขาจับปุ๊บรีบลงเลยเขายังไม่ได้จับเขาลงเองแล้ว รู้จักกันมานานแค่ไหนแล้วคะพี่อ้ำกับพี่มด ก็ เกือบยี่สิบปีมั้งยี่สิบกว่าปีครับ เจอกันได้ไง
เจอกันตามสถานที่เข้าส่งครับ ตำหนัก มูเต ลู เข้า ทรง เขาบอกว่าเจอกันที่แรกอะไปเจอกันที่สถานที่ร่างทรง ทำไมถึงไปเจอกันที่นั่นนะคะพี่ ใช่ ใช่ครับ อู้ตอนนั้นดาราไม่ใช่สองคนนะถ้าบุตรกล่าวนี้โคตรเยอะเลยนะหญิง

ก็โวยวายขึ้นมากลางวงเขาตลอด คือเขาจะถามเรื่องอะไร อืม
อันนี้รู้ทุกเรื่อง รู้มากกว่าอาจารย์สิครับ โอ้โหแหลม

เป็น เริ่มเริ่มแล้วครับ เป็น แล้วเพิ่งเริ่ม

ก็แบบไปปุ๊บไปหาอาจารย์เขาบอกว่าอาจารย์คนนี้เก่งมาก
ลงแล้วแบบว่าดะเมตตา

แต่แบบไปถึงเอ๊ะทำไมนั่งรอกันนานวะ

ไป เล่น อาจารย์แล้ว คนที่นั่งอยู่ก็คืออ้าวสวัสดี
อื่นเขานั่งรอกันตั้งแต่สี่ ห้าทุ่มอะ เขานั่งรอตั้งแต่ สองสามทุ่ม ตีสองฉันไปเมาแล้วเร็วมึงจะลงก็รี เออ

ไมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ อืม ครับ แล้วไม่ ปิดปากวะเนี่ยเอาเชือกมาทำอะไรอะ

อ้ำอ้ำอย่าชั่วนะ อีอ้ำ บอกว่า เอาเชือกมาทำไม เอา เมาเมาเมา เมาเลย เมาเมา เขาบอกว่าครั้งแรกที่พี่อ้ำไปบ้านพี่มด

เดินไปเสร็จปุ๊บจะเข้าห้อง

ก็จะมีเด็กต่าง ชาติใช่ไหมครับ เขาก็จะบอกว่า เฮ้ย

เราก็นึกว่าห่วงเพราะว่าผู้ชายเขาจะมา
ทำอะไร ไม่เสียใจ เขา อ่าอ่า

เห็นไหม เมื่อก่อนเนี่ยพ่อเคยซื้อแบบนาฬิกาแพงๆให้อะสี่ห้า

ความที่งกแล้วอีเนี่ยมาวันนั้นพอดีเว้ย อืม

ไม่ใช่อันเดียว คือแกเก็ ตถึงถาดหน้าหัวเตียง จะว่า เด็ก ยกไปทั้งถาดทั้ง ถาดเอา วางที่ ว่าวาง

แล้วก็นั่นน่ะคือเอาไปทั้งถาดเดิน

เพราะตอนนั้นยังไม่มีโซเชียลแล้วเธอเนาะขึ้นโรงพักก็ต้องใส่ แว่นหนาขึ้นโรงพักอะทั้ง กาด โอ้ย ทุกวันนี้
ฟรีๆ ตั้งใจให้ ไม่ เออ ใช่ให้ฟรี
ไม้ยังให้เลย ไอ้ ไม้เป็นป่า

ให้ใครครับ ให้แฟนผู้ชาย
ให้ผู้ชายให้ผู้ชายเนี่ยไปขน

หมื่น แต่เป็นไม้แบบไม้สักอย่างเงี้ยเหรอพี่ ผู้ชาย ไม่ใช่

คือเรื่องของเรื่องเราไม่มีปัญญาไปทำไง

ไปเคลียร์แบบว่าไปแบบว่าเดี๋ยวจะ กันหลุ

เอาไม้ ไปด้วย อีพี่หนุ่มผีเปรต

คือถ้าพันไร่เขาขายได้เป็นหลักสิบล้านอะ แล้ว
แล้วแบ่งเนี่ยแบ่งที่ไหมบอกแบ่งที่พี่ไว้กับมายู

เอาไอ้หนุ่มเนี่ยนะให้มาอยู่นะฉันให้เธอห้าสิบไร่เนี่ย
เออเหรอเออเดี๋ยวไปดูหน่อยนู่นนี่นะเออ
แต่ว่าไปดูนะเอาริมน้ำก็ได้เนี่ยฉันแบ่งที่เนี่ย
เนี่ยพอน้ำโขงท่วมน้ำท่วมเข้ามาครึ่งหนึ่ง
สองเมตร โอ้โห อะจริงๆต้องบอกว่า

เป็นล้าน อะบอกเลยว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในที่รักขอเสียงปรบมือ
ให้กับแขกรับเชิญอีกคนนึงของพี่มดดำด้วย
อ้าวอ้าวอ้าว
จัดจานยานวิภา ขอเสียงปรบมือให้กับแขกรับ

เชิญ
My friend เฮ้ย ยังไง ผ่านมาแถววิภา
ก็เลยแวะมาหน่อยได้ข่าวว่าจัดจ้านย่านวิภาเลย โอ้รายการดังมากโอ้นี่เฉินหลงมาออกด้วย เอาใช่ดิ เชิญเชิญเชิญ เชิญเชิญเชิญ โอ้ได้ดาราดัง

ไม่เห็นเกรทก็ใส่กระโปรงสั้นกันไปนั่งงั้นเหรอ

ได้อยู่ได้

งงมากเลย เอาเด็กมาลวนลาม
เอามาลวนลามเขามีจงมีจูบอะไรอย่างเงี้ย

สร้างบ้านให้พ่อร้อยกว่าล้าน

ครับ อุ้ย ขอ ดูบ้างดิขอดูบ้างดิแกต้องดู ออฟแกต้อง
หน้าเหมือนไม้ภัทรเดชเลยเอาออฟมาให้ออฟดู

อ๊อฟ นี่นี่ แต่ดี งานดี แต่งาน ดีจริงตกใจ ไหมล่ะ เลิศ

มีคนเอาเอาผู้ชายมาให้ฉัน

เขาจะให้เป็นของขวัญปี ใหม่ เออ

ตอนนั้นเจ๊ก็ไม่ไหวอยู่ช่วงนั้นน่ะเครียดเรื่องงาน ฮะ ประมาณ สามเดือนมั้ง เจ๊เขา โอ้โหหนักพี่อ้ำ ได้เลยไม่เป็นไรให้เฉินหลงดูนี่เดี๋ยว อ๋อนี่ภาพนี้ไม่กี่เดือนเหรอ ภาพนี้ไม่กี่เดือนไม่กี่เดือน เอาเอา ให้เอาให้พี่อ้ำดูหน่อยดิ ดูดิครับดูดิมึงเปิดอีกมึง โอ้โห แต่ไม่ให้ดูไม่ให้ดู อักษรย่อมอม้าดอเด็ก อ๋อไม่เป็นไรลบเลยเดี๋ยวลบเลย ลบเลย วิ่งหนักเลยมึงไม่ มึงไม่ย่อแล้วมั้งไม่ย่อแล้ว เพื่อนเล่นมึงเหรอปรากฏ เขาเอามา
มากเลยนะอะไรเงี้ยแบบว่าน้องนู่นนี่นั่นอีแจ็คก็เป็นเป็นแบบว่าแผนกแบบเออแจ็คอีแจ็ค มึงเข้า เออเข้ามาหน่อยสิ แผนก บิวนะฮะ
เนี่ยเด็กอะจะได้เด็กคนหนึ่งมาอะไรเงี้ยเขาแบบว่ามาอยู่กับฉันด้วยนะวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เขาเอามาให้เป็นของขวัญปีใหม่แต่แล้วปุ๊บฉันชอบมากอีแจ็คไปตามเด็กให้ฉันหน่อยสิ
ทำไมเด็กอะมันไม่รับโทรศัพท์ฉันหรืออะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าไอ้คนที่เอามาให้อะ
บอกว่าไงรู้ป่ะก็แจ็คเรียกเด็กมาเคลียร์สิทำไมเด็กไม่รับโทรศัพท์ฉัน
ฉันแบบอยากจะเจอเด็กมากเด็กมันหล่อมากพี่หนุ่ม หล่อแบบคบเป็นแฟนได้เลยอะ เออ อืม
ปรากฏว่าไงรู้ป่ะไอ้คนที่เอามา เด็กบอกว่าเนี่ยผมก็คิดว่าผมชวนก็มาเจอพี่ปุ๊บอะ ครับ
สามพันแค่สามพันปกติพี่เที่ยวอะไร เหรอ ไม่ไม่เที่ยวค่ะ
โห
แต่ป๋องกพลมีเรื่องเมาส์คุณหนุ่มกรรชัย
ถ้ามดดำโดนไปแล้วคุณหนุ่มกรรชัยก็ต้องโดนนิดนึง

ครับคุณมดดำคุณหนุ่มกรรชัยฮะผมป๋องเองนะฮะคนที่ถือว่ามีบุญคุณกับคุณสองคนนะฮะ
คุณสองคนเนี่ยรู้จักกันเนี่ยเพราะผมเลยนะ

รายการชั่วโมงพิศวง ผมบอกเลยว่าเป็นคู่จิ้นทุกวันนี้ได้
เพราะผมเลยนะแต่ก่อนเนี่ยมีใครเคยรู้จักคุณบ้างมด
แล้วก็มาเจอคุณหนุ่มส่วนหนุ่มกรรชัยเนี่ยนะครับ
บอกเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยดาราเบอร์สี่เบอร์ห้านะครับ
จนมาเป็นผมนี่ปลูกปั้นจนโด่งดังมีชื่อเสียงเป็นพิธีกรรายการผี
คุณต้องนึกให้ดีๆนะว่าผมเนี่ยนะฮะมีบุญคุณคุณสองคน
อีกเรื่องนึงคุณหนุ่มกรรชัยครับนะฮะผมไม่โต้ตอบคุณ
ผมจะไม่ว่าอะไรคุณเลยนะฮะคุณเนี่ยแบบว่ามาอวยพรนะฮะ
อยากให้เป็ดน้ำเนี่ยไปเป็นเพื่อนสาวมาอยู่ไม่เป็นไรครับนะครับ
ผมไม่ว่าอะไรคุณนะวันนี้แต่อนาคตข้างหน้าเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าเด็กสองคนนี้เกิดมันรักกันชอบกันขึ้นมาจริงๆเนี่ย ผมจะ

ดีกว่าอะขอเสียงปรบมือให้แขกคนสุดท้ายของเราของเทปนี้ด้วยค่ะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ครับสวัสดี ครับ ไงวะเนี่ย เอา ทำไมกลัวหนี อะ

ผมรู้จักกัญชัยประมาณยี่สิบ ยี่สิบปี

โดเนี่ย ไม่มีใครรู้เหรอ ฮะ
คอนโดไม่มี มีแต่มีแต่บ้านกำลังงงอยู่ในคอนโด
คอนโดที่ไหนวะกัญชัยพี่หนุ่มเคย ไม่ไม่ไม่มี

แล้วช่วงโควิดพี่ทำไงอะกลัวไทม์ไลน์ป่ะ เฮ้ย โทษ

ไม่ตายเพราะโควิดกูจะตายเพราะไทม์ไลน์นี่แหละ
ยังไงซองอะไรมาซองอะไรเมื่อกี้ซองอะไร อ้าว

ซองยังไม่ได้รับขวัญหลานก็ไม่มี
นี่ คือ อ๋อที่มา เนี่ยเดี๋ยวก่อนเรื่องของเรื่องเนี่ย
เราก็วุ่นเพราะเวลาเตรียมงานแค่สามเดือน
มดดำเนี่ยเราไปเจอแล้วว่าเฮ้ยมดดำอย่าลืมนะงานแต่งงาน

คือถ้าว่างก็ไปมดดำก็ตามไป สามทุ่มสี่ ทุ่มแล้ว อะไร ประมาณเนี้ยครับ แล้ว สี่ทุ่มเออ เสร็จไป
ไม่คือเรื่องไม่ได้มีอะไรเลย
คือวันนั้นทำรายการไอ้ข่าวใส่ไข่
แล้วก็มดดำก็พูดถึงเรื่องไปงานแต่งงานเวฟมา

ว่าอ๋อเขาไม่ได้เชิญแค่นี้แหละ
ข่าวก็ไปลงทางนี้ก็โทรมา
บอกพี่หนุ่มไม่ไม่ได้พูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บเขา

เฮ้ยผมจัดจริงนะ เฮ้ยผมจัดจริงๆ จัดเออ จัดงานใหม่
ผมจัดจริงๆผมจัดที่ ร้านแถวเอกมัย
หนุ่มไปไหม อ้าว ไม่ไป ตายแล้ว ไม่รู้คิดว่าอำ
จัด จริงๆแล้ว ทุกคนก็ ไปอยู่หมดอ้าวจับจริง

มีเพื่อนๆสนิทสนิทพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยอะก็ไป เออ
รอกรรชัยมาเปิดงานกรรชัยก็ไม่ไป
อันนี้คืออันนี้คือ

ไม่ได้งอนไม่รู้จริง ๆไม่รู้จริง อะไรผมลงกลางไอจีเลย
ไม่คือรู้ว่าจะแบบว่าจะจัดงาน
แต่ไม่คิดว่าจะจัดจริงๆคิดว่าเอออำกันอะไรอย่างนี้
เออคิดว่าอำเล่นกันก็เลยก็เลยไม่ได้ไป
อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับหมายถึงว่าได้ได้ได้ซองยัง

นี่ฝากภรรยาคุณด้วย นี่ของคุณ อ่า

ลูกมันวิ่งได้แล้วว่ะน้องบุญวิ่ง

สวัสดีลูกโอ้ยระวังระวังระวัง ไปไหนเฮ้ยอยู่ทางนี้ ทางนี้ลูกทางนี้ลูกแหม่ตลกดีจริง พี่บุ้งสวัสดีค่ะ
ครับ พี่ภูมิภรรยาของพี่เวฟ ไหนลูกอยู่ไหน ไหนเอาซองไปให้
มานี่สิมานี่สิ โอ้ย อาการ

แขกเราแน่นมากจริงๆ เออ แน่นมาก แน่นจริง
สกปรกไอ้แจ็คมัน ลุงหนุ่มลุงหนุ่ม
นี่ให้แล้วนะให้ลุงหนุ่มแล้วนะ

ให้หนุ่ม ให้หนุ่ม เอาอะไร ขอบคุณครับอ่า ให้สองซองเลย

ตอนในท้องเคย ไปที่บ้าน ไปที่บ้าน

เขาให้สอบเพื่อได้ใส่เงิน ไม่มีตังค์วันนี้

ไอ้ชื่อไอ้ กล้า เด่นคุณ

เออก็พูดเหมือนกัน เออ เดี๋ยวบอก เออ

แต่ว่า ยังไงก็ตามวันนี้ก่อนจะจากกันไป ครับ
หญิงว่าเชื่อว่าพี่มดกับพี่หนุ่มเนี่ย

ใจตั้งใจพูด เออ ดี เอา เอาง่ายๆสั้นๆน่ะ

เยอะๆเงี้ย มด ฮะ

เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ

เออ

ริงอะ เออ คือ
นั่นแหละ

ขอบคุณมาก นะคะ เป็นการ ประเดิม เทป ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
พี่แอฟรีเวฟแล้วก็ จานยานวิภา แล้ว

นะคะ อาทิตย์หน้า ห้าโมงเย็นเวลาเดิม
กับที่นี่จัดจ้านย่านวิภาสำหรับวันนี้สวัสดีค่

ปล่อยคือคนเบิดเหียเบิดแหง
สิยืนสิลุกและสิย่างไป
ทำไมทำอาหารแล้วเหนื่อยเหนื่อย

จากประสบการณ์กว่า ยี่สิบ กว่าปีของพี่เนี่ยครับ
สามารถสัมผัสได้ไหมว่า
มีอะไรอยู่แถวๆนี้ไหม

อะไร พี่ อะไร อะไร อะ

ฮ่า